เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุด สุดสัปดาห์
เวลาดีๆแบบนี้นะครับ เหนื่อย เหนื่อย หมุนวนรอบตัวเอง เหนื่อยไหม คำเดียวเมื่อกี้ท่าอะไรนะ ท่าอะไร
พอแล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ยต้องพูดอะไร

วันนี้พบกับคุณชนะกับดิฉันใบตองค่ะช่วยแล้ว

เรื่องราวสนุกสนานมากมายทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรื่องของของกิน
ของกินอร่อยเด็ดแปลกหายาก

รวมไปถึงเรื่องราวของประเพณีโบราณด้วย
เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานอยู่
เพราะว่าหลายคนมาบอกดิฉันว่าวันนี้สงการพระประแดงนะ
คึกคักมากสนุกสนานมาก
ฉันก็แอบไปส่องอยู่ในโซเชียลเหมือนกัน

ร้อนอย่างนี้มาเที่ยวทะเลสัตหีบสิคะ
คุณผู้ชมก็ชวนมาเพราะว่าร้อน
จริงนะวันนี้ร้อนมากเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะ
มาพูดคุยเรื่องของไอเดียการกินกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าหลังจากจบรายการเราปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของอาหารเย็นกันใช่ไหม

คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักก็มีอยู่สองอย่างแหละ
ไม่กินข้าวก็กินก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้น
ไม่เป็นข้าวก็เป็นเมนูเส้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แบ่งกันเลยเป็นสองฝ่ายเลยใครชอบทานข้าวใครชอบทานเส้น
ใครชอบทานแบบไหนส่งมาบอกกันหน่อยอย่างดิฉันเนี่ยยืนยันชัดเจนมั่นคงว่าชอบกินเส้น
โอ้ดีแล้วเพราะว่าถ้าคุณไม่กินเส้นคุณต้องกินเกาเหลา
แล้วถ้าคุณกินเกาเหลาเราจะไม่คุยกัน
ดูสิดูสิคอแทบหักเลย
นี่แหละคุณผู้ชมส่งมาแล้วกันนะคะมาทักทายกันก็ได้นะคะ
หรือว่าเมนูเส้นหรือเมนูข้าวคลายร้อนของคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมแชร์ก็ส่งมาได้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าวันนี้ขอแบบความเห็นเลยว่าชอบเมนูเส้นหรือเมนูข้าวมากกว่ากัน

รวมไปถึงในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเราไปติดตาม
ก็ได้ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันในนั้นก็ได้เหมือนกันนะ
เอาล่ะในช่วงนี้นะครับหลังจากสงกรานแล้วหลายพื้นที่
เราก็คุยกันมาว่ายังคงเล่นสงกรานกันอยู่ยังสาดนงสาดน้ำกันไป
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องราวประเพณีล้านนาที่จังหวัดพยาวนะครับ
เขาสืบทอดกันมากว่าร้อยปีนี่แบบนี้ตะตึงตวงตะตึงตวง
ดำหัวใส่สตวงเป็นยังไงไปดูกันครับ
นี่เป็นงานที่รวบรวมเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ
ก็ร่วมกันตกแต่งสตวงซึ่งเป็นประเพณีล้านนาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี
เขาถือว่าเป็นวันปากปีหรือว่าวันเริ่มต้นปีใหม่นั่นเอง
การนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่อย่างที่ใครนั้นทราบกันนะครับ
ส่วนที่นี่เขาจะมีการประกอบพิธีสะดอกเคราะห์ส่งเคราะห์ส่งสตวง
และการดำหัวใส่สตวงซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญนะครับ
ก็คือการเอาน้ำส้มปล่อยปะพรมสลัดลงบนศีรษะแบบนี้
ก่อนอื่นต้องเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปูลองในฉลอมก่อน
ก็จะได้รับรู้ข่าวสารอย่างทันท่วงที

อันนี้เขาทำแบบนี้เพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป
เพื่อก่อให้เกิดสิริมงคลกับตัวเองในวันขึ้นปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับ
อกจากนี้ยังมีพิธีส่งเคราะห์ก็คือการที่แต่ละบ้านจะนำเสื้อผ้า
แล้วก็น้ำซุปปล่อยแล้วก็กุ้งหอยปูปลามาทำพิธีที่วัด
โดยพิธีกรรมนะครับในการส่งเคราะห์จะเริ่มส่งเคราะห์ในแต่ละทิศ
โดยจะนำสตวงไปวางไว้ในแต่ละทิศครบทั้งสี่ทิศ
ก็จะเริ่มพิธีการส่งเคราะห์โดยชาวบ้าน
ผู้ร่วมในพิธีจะนำน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาปะพรมที่ศีรษะของตนเอง
พร้อมกับสะบัดลงไปที่สตวงจนครบทั้งเก้าสตวง
ก็ถือว่าเป็นการส่งเคราะห์ของตัวเองไปในสตวงนั่นเอง
เอาเคราะห์เอากรรมไปใส่ในสตวง
ก็คือเหมือนลอยความทุกข์ความโศกทิ้งไปสลัดออกไป
ฉันเดินผ่านก็สลัดสลัดสลัด
สลัดแบบนั้นแหละสลัดความไม่ดีออกไป
การดำหัวใส่สตวงก็เป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณนะ
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขามักนิยมทำกันในวันปากปีของวันสงกราน
การดำน้ำใส่ตะตวงของวัดแม่สายเนี่ยยังคงรักษาประเพณีนี้เอาไว้
ด้วยการดำน้ำใส่ดำน้ำการไม่ใช่ดำน้ำสิ
การดำหัวใส่สตวงจะดำน้ำทำไมดำน้ำต้องลงทะเลนะครับ
เป็นความหมายในเชิงความเชื่อนะของชาวล้านนาเชื่อว่าเป็นการชำระสิ่งอัปมงคลออกไปอีกด้วยครับ

จริงแล้วเยาวชนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับประเพณีแบบเก่าแก่แบบโบราณ
แต่ว่าในช่วงเทศกาลต่างของประเทศไทยอย่างนี้
แต่ละท้องที่เขาก็จะมีประเพณีมีอาหารมีขนมอร่อย
ที่เป็นของพื้นเมืองของโบราณเยอะเลย
วันนี้นะคะนอกจากประเพณีโบราณแล้ว
จะพาไปชิมขนมโบราณหาทานยากของภาคใต้ในจังหวัดสตูน
สตูนเนี่ยเขามีขนมโบราณอร่อยเยอะนะ
วันนี้นำเสนออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือถั่วแกะโบราณค่ะ

ใช่ค่ะแต่ไม่ต้องแกะถั่วนะ

ลักษณะมันก็เลยคล้ายถั่วแปบ
แต่ว่ามีการทอดด้วยก็จะกรอบกว่านะคะ
หน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมเขาเรียกกันว่าถั่วแกะโบราณนะคะ
เป็นขนมโบราณของชาวจังหวัดสตูนที่ในอดีตก็ไม่ได้หากินได้บ่อยนะ
แล้วปัจจุบันก็ยังหาทานได้ยากอีกด้วย
ชาวบ้านที่นี่เขาก็เลยมีการรื้อฟื้นการทำขนมชนิดนี้ขึ้นมา
เพื่อสารต่อความอร่อยแล้วก็สืบทอดให้ลูกหลานได้รู้จักกัน
ได้เรียนรู้กันเพื่อที่จะไม่ให้ขนมแบบนี้มันสูญหายไปนะคะ
เขาเป็นคนรื้อสูตรที่สืบทอดมาจากคุณแม่อีกทีนึง
ซึ่งบอกเลยว่าสูตรนี้แบบโอ้โหแบบได้ถ่ายทอดมาแบบเป๊ะเลย
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงสูตรเลยนะคะ
เป็นสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะคะ
เริ่มจากจะมีการใช้แป้งข้าวเหนียวเอามาแช่น้ำ
พอนำแป้งข้าวเหนียวมาแช่น้ำแบบนี้ก็นำไปโม่
โม่จากนั้นก็ซับน้ำจนเหลือแต่แผ่นแป้งค่ะ

ส่วนไส้ขนมหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมจะใช้มะพร้าวน้ำหอม

ซึ่งไส้ก็จะมีความนุ่มเคี้ยวกรุบหวานไม่มากนักนะคะ
นำแป้งมาห่อใส่ไส้แล้วก็พับออกมาในลักษณะคล้ายขนมถั่วแปบ
จากนั้นก็นำไปทอดในกระทะแบบนี้ด้วยไฟปานกลางนะคะ
ลับอยู่ที่การทอดนะคุณผู้ชม
ถ้าทอดไม่เป็นไส้มันจะแตก
ถูก แต่อันนี้แป้งไม่แตกเลยอะคุณชนะดูสิ นี่แตกโบ๊ะแบบนี้ มันจะบวมๆขึ้นมา
มันจะพองแปลว่ามันจะต้องกรอบนอกนุ่มในแน่เลยนะคะ
ถึงกับโป่งขึ้นมาแล้วแตกนะ
คือวิธีการทอดก็จะต้องพลิกไปพลิกมาอย่างเบามือเพื่อให้มันสุกเหลืองทั่วกันนะคะ
ก็จะได้หน้าตาน่ารับประทานออกมาแบบนี้
ซึ่งคุณสอเองเขาก็ทำส่งตามร้านน้ำชากาแฟ
อยู่ในตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนี่แหละค่ะ
ราคาขายก็ถูกแสนถูกชิ้นละสามบาทเท่านั้น
อร่อยหาทานยากราคาก็ถูก
ใครทานแล้วอร่อยอย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะจ๊ะ
เห็นไหมที่สตูนเขามีขนมโบราณที่แค่ชื่อเนี่ยเราก็ยังไม่คุ้นเลยเยอะมากนะคะ
คือเหมาะมากที่จะทานคู่กับกาแฟหรือว่าชาร้อนนะ
ใช่ไหมแล้วก็ไส้เขาก็จะมีความหอมความหวานกรุบนิดนึง
ใครที่ชอบทานไส้แบบมะพร้าวน้ำตาลกวนอะไรแบบนี้น่าจะถูกอกถูก

ส่วนช่วงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบโออากาศมันร้อน

ร้อนร้อนตับแตกร้อนจนเต่าเปียก
โอ้โห ไม่ใช่เต่าเปียกอย่างเดียวนะ

เต่ายังไม่เน่าเต่ายังไม่เน่าเต่ายังมีชีวิตอยู่

เอาล่ะแต่ที่จะพาไปคลายร้อนได้อย่างแน่นอนนะครับ
ที่จังหวัดราชบุรีเป็นสถานที่ที่มันเล้นรับมาก

แต่ว่ามันช่างรื่นรมอภิรมมาก
เป็นคาเฟ่ที่เขานั้นโอ้โห

จังหวัดราชบุรีสถานที่ท่องเที่ยวยอด
ฮิตติดลมบนของคนชอบเที่ยว
มีทั้งที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติป่าเขา
วัดวาอารามและวิถีชีวิตของชาวบ้านที่น่าสนใจ
รวมถึงดินแดนแห่งความลับของอาณาจักรต้นไม้แห่งนี้
คือซุปเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้คาเฟ่และแหล่งเรียนรู้ด้านพันไม้
คอนเซ็ปต์ของร้านแล้วก็ที่มาของร้านนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้เห็น

และส่วนในเขาวงกฎเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราได้คิดสร้าง
เพื่อเกี่ยวกับในการที่ว่าคนมากินกาแฟได้รู้จักการหาทางออก
ความน่าสนใจของร้านนี้อยู่ที่การเดินทางเข้าร้านนี้แหละค่ะ
กว่าจะถึงก็ต้องมาลุ้นกันสักหน่อย
กับเส้นทางวนไปวนมาของเขาวงกฎ
หลังจากเดินทางผ่านเขาวงกฎอันลึกลับมาแล้ว
ก็จะเข้าสู่บรรยากาศกลางสวนร่มรื่น
เข้ามาถึงปุ๊บก็รู้สึก
สดชื่นขึ้นมาทันที
เพราะที่นี่เขานิยมปลูกต้นไม้

มีทั้งน้ำตกดอกไม้ต้นไม้นานาพันธุ

และสามารถเลือกซื้อเลือกสรรกลับบ้านกันได้ตามใจชอบ
ดื่มดำบรรยากาศกันอิ่มน้ำสำราญใจแล้ว
อิ่มท้องกับเมนูแนะนำของทางร้านบ้างดีกว่า
หนึ่งเลยความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน

บางคนอยากกินอาหารฝรั่งคนอยากกินอาหารไทย

เราก็พยายามจับให้มันอยู่ในอันเดียวกัน
เมนูอาหารก็มีทั้งสไตล์ไทยและสไตล์ฝรั่ง
เอาใจลูกค้าหลากหลายแนว
มาเริ่มกันที่เมนูไทยอย่างชุดส้มตำข้าวเหนียวชุดนี้
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทานได้ถึง สาม คน
รสชาติอร่อยลงตัวที่สุด
มาถึงเมนูสไตล์ฝรั่งอย่างสปาเกตตี้
ผัดพริกแห้งไส้กรอกชามนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท
ตบท้ายเมนูอาหารข่าวด้วยเมนูเพื่อสุขภาพ
อย่างสลัดทูน่าใช้ผักปลอดสารที่ทางร้านปลูกเอง
รับรองเลยว่าสดกรอบอร่อยไร้สารพิษแน่นอน
อิ่มอร่อยและสุขภาพดีแบบนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น

ด้วยกาแฟสูตรพิเศษ Secret Space Coffee
เมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านรสชาติเข้มข้น
สั่งได้ทั้งแบบเย็นและแบบปั่น
ความอร่อยแตกต่างกันคนละแบบจ้า
เอาใจสายหวานด้วยเมนูน้ำเขียวโซดามะนาวนมสด
ของแท้ต้องมีลาวาฟูออกมาแบบนี้
รสชาติซ่าโดนใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน
ตบท้ายด้วยน้ำสีสันสดใส
อย่างสมูตตี้มิกซ์เบอรี่

ชื่นใจกับเมนูเครื่องดื่มไปแล้ว
มาชื่นใจกับความเคี้ยวขจีของต้นไม้กันบ้างนะคะ

ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกลับไปปลูกที่บ้าน

นำไปปลูกแล้วไม่ผิดหวัง
เพราะที่นี่คือแหล่งส่งออกต้นไม้รายใหญ่

ส่งไปก็มีโซนยุโรปที่หนึ่ง
คอสตาริกามีเกาหลีก็มี
จีนก็มีแล้วก็อเมริกาก็มี
คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อต้นไม้ในสวน

ราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพัน
แบบนี้จะรอช้าอยู่ใย
ชวนคนรู้ใจมาเที่ยวกันเลย

ก็คือเลยจากแยกโพธารามมาประมาณ ห้า กิโลนะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงล็อกของชลประทาน

อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่โพธารามจังหวัดราชบุรี

เดินเข้าไปในเขาวงกฎได้สักประมาณสิบยี่สิบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
หิวแหละ กว่าจะเจอร้านหิวพอดี
ดีแล้วก็พอถึงร้านก็ได้เห็นเมนูหน้าตาน่าทานแบบนี้ไง
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากน่ากินจัง
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของเมนูเส้นหรือว่าเมนูข้าวที่วันนี้เนี่ย
เราอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งมาว่าใครชอบเมนูเส้นใครชอบเมนูข้าว
ตอนนี้เราถูกแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่ายแล้ว
โอ้โหเส้นนี้เยอะนะเอาใครที่ชอบทานข้าวก็บอกกันหน่อย

ข้าวผัดก็ได้ข้าวเหนียวก็ดี

ข้าวซอย เออข้าวซอยก็ถือว่าเป็นข้าวก็ได้ทั้งนั้นอะ

เอาก็ว่ากันไปไลน์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกัน

ช่วงหน้าเราจะพาไปติดตามเรื่องราวของประเพณีโบราณอีกหนึ่งอย่างนะคะ
เป็นเกี่ยวกับการอาบน้ำ
อาบน้ำทำไมอาบน้ำเกี่ยวอะไรกับประเพณี
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันดูว่าทำไมต้องอาบน้ำ
เออเอองงจัง